งูพิษตัวนี้งูพิษ
เกิดมาเป็นแม่คนซื่อๆตาทุกขอให้คุณเจริญเจริญไปพี่ใต้เลยก็ไปไม่เคยไล่นะบอกไปจะไปไหนก็ไปเลยเออ
ลูกอารมณ์ร้อนขนาดไหนถึงไล่แม่ขนาดนี้แล้วไล่ไปตายด้วยนะฮะ
คือเพจสายใหม่ต้องรอดโพสต์คลิปนี้พร้อมระบุว่า
อายุหกสิบกว่าถูกลูกสาวทั้งด่าทำร้าย

ส่วนลูกสาวก็พูดว่าขอให้กูเจริญเจริญเนี่ยนะครับ
ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันแต่ควรรู้
ว่าแม่แก่ขนาดนี้ก็อาจจะมีหลงลืมตามอายุท่าน
จะถูกจะผิดยังไงแม่ก็คือแม่นะครับ

ฝากท่านภูมิกับสพศรีคิ้ว
ติดตามความคืบหน้าของคดีให้ป้าแกหน่อย

ตอนนี้ป้ายังเข้าบ้านไม่ได้เพราะลูกขู่ทำร้าย
บ้านก็ชื่อของป้าท่านนี้ที่ดินก็ชื่อของป้า
แต่ลูกห้ามเข้าแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ที่หมู่หกตำบลมิตรภาพ

ไปคุยกับผู้เป็นแม่ที่อยู่ในคลิป
ก็คือคุณป้าประจิตอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ

เพราะว่าลูกสาวคนโตไล่ไม่ให้อยู่บ้านไม่ให้อยู่ที่ตรงนั้นแล้วนะฮะ
ประจิตเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาบอกว่าปกติลูกสาวคนโตอยู่กรุงเทพ
จะกลับมาช่วยที่บ้านขายของ
ซึ่งเปิดเป็นร้านอาหารเมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
โดยอ้างว่าจะมาลงทุนให้แม่แล้วจะใช้หนี้แทน
แต่หลังก็เริ่มพูดคือพูดมึงพูดกูใส่แม่
ไม่เรียกแม่และเรียกลูกแล้วนะฮะเรียกมึงเรียกกูนะฮะ
ไล่แม่ออกจากบ้านหวังจะเอาบ้านและที่ดินนะครับ
และหนักสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ได้ปลาข้าวของใส่แม่จนหัวร้างข้างแตกได้รับบาดเจ็บ
แม่ต้องขึ้นโรงพักศรีคิ้ว
เพื่อไปแจ้งความจะให้จับลูกตัวเองเหมือนกันนะครับ
ถ้าพี่มาขายนี่
มีลูกแล้วยายก็แบ่งเนอะแต่ว่ายังไม่ได้แบ่งทางการ
ยายว่าคนนี้เขาเลี้ยงดูมาเนอะยายก็ว่าให้เขาตรงขายของ
แล้วพี่เขาน่ะเขาให้ข้างหลังมานี้เออนั่นแหละเขา

แล้ววันนั้นโดนทำร้ายแล้วเจ็บเจ็บมากไหม
เจ็บค่ะเจ็บเลือดออกเลือดออกแล้วก็ไปหาหมอ ครับ
เอาใบรับรองไปหาไปต้องไปแจ้งความ
ตอนนี้แจ้งความไว้แล้วใช่ไหมครับ แจ้งค่ะแจ้งแล้วขอให้ไทยรัฐช่วยยายด้วย ช่วยยายบ้างนะไทยรัฐทีวีช่วยยายบ้าง ยายก็อยากกลับบ้านมาก ยายมาอยู่กับน้อง อยากกลับบ้าน
โอ้โหผู้เป็นแม่ก็ให้สัมภาษณ์สื่อทั้งน้ำตาแล้วฮะ
แต่ทีนี้ทางด้านคดีจริงตำรวจสพศรีคิ้ว
หลังจากรับแจ้งความจากผู้เป็นแม่แล้วนะ

คือฝ่ายแม่กับฝ่ายลูกจะไปไก่เกลี่ย
แต่ท้ายที่สุดคุณแม่ไม่กล้าไป ค่ะ
คุณแม่บอกว่ากลัวเดี๋ยวไปเจอลูกสาว
ลูกสาวคนโตจะทำร้ายได้แต่ร้องไห้
อยากกลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมแต่ก็ไม่กล้าขึ้นโรงพัก
ไม่รู้จะยังไงดีแต่เรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องมีหน่วยงานเข้าไปดูแลด้วยนะนะครับ
และความสัมพันธ์คนในครอบครัวแม่กับลูกจะยังไงต่อนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะต้องไปฟังทางฝ่ายของลูกสาวด้วย
ว่าลูกสาวจะออกมาชี้แจงยังไงนะฮะ